จังหวัดนครราชศรีมานะคะค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
มีลูกทรพีใช้มีดแทงพ่อกับแม่ของตัวเอง

เสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะเหตุการณ์เนี่ย
หลังจากนั้นผ่านไปสองวันตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
จับกลุ่มตัวลูกคนนี้ได้แล้วนะคะ
เขารับสารภาพบอกลงมือจริงเพราะพ่อแม่ไม่รักเขาบอกแบบนี้
ขายที่ได้ล้านหนึ่งขอแค่สามหมื่นทำไมไม่ให้
เขาบอกแบบนี้และวันที่เกิดเหตุเขาเมาเหล้ามาด้วย

และทีนี้นะคะช่วงที่ตำรวจจะนำตัวไปทำแผน
เขาบอกเขาไม่ไปนะกลัวโดนรุมประชาธรรม
เพราะว่าชาวบ้านเขาไปยืนรออยู่เนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะ ลูกทรพีคนนี้นะคะนี่คือโฉมหน้าของเขานะคะ
ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดเปิดเผยโดยตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมบูรณ์สุขศรีดาวเดือน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองยาง
บอกว่าคดีลูกฆ่าพ่อแม่ของตัวเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หมู่ที่สิบตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ขณะนั้นผู้ตายทั้งสองคนก็คือนางทองนายทองอานพิมพ์ใสอายุเจ็ดสิบสองปี
และนางกาศีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีพ่อและแม่ของผู้ต้องหา
นั่งดูโทรทัศน์อยู่ภายในบ้านค่ะ
แล้วนายนิวัฒน์ขออภัยนะคะวินัท อายุสี่สิบห้าปี
ลูกชายซึ่งมีอาการมึนเมาสุราเดินตรงเข้ามาเลยค่ะ
มาก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับพ่อกับแม่
หลังจากนั้นใช้มีดไปฟันไปแทง
รายแรกที่เสียชีวิตคาบ้านพักคือพ่อ
ส่วนแม่บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
หลังจากนั้นนายวินัทหลบหนีไป
ในวันถัดมาถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้บริเวณกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านค่ะ
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าก่อเหตุใช้มีดฆ่าพ่อแม่ตัวเองจริง
อ้างว่าโกรธแค้นพ่อกับแม่ลำเอียงไม่รักรักเฉพาะพี่และน้อง
รวมทั้งที่ผ่านมาขายที่นาได้ตั้งหนึ่งล้านบาทนะคะ
แต่ขอเงินแค่สามหมื่นพ่อกับแม่ไม่ให้
ก็เลยเกิดความไม่พอใจเก็บสะสมมา
ที่ผ่านมาดื่มสุราเมาแล้วก็จะชอบอารวาสทำร้ายพ่อกับแม่หลายครั้งแล้วด้วยค่ะ
แต่ว่าเขาปฏิเสธนะเรื่องการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกเขาไม่ไปเพราะว่าจะกลัวชาวบ้านรุมประชาธรรมเขา
จึงแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าบุพการี
และนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิมายค่ะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนออกมาประนาม
ออกมาสาบแช่งผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองอย่างโหดเยี่ยม
ทำให้ญาติพี่น้องและชาวบ้านสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะหมู่บ้านนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
ชาวบ้านบอกรับไม่ได้กับการกระทำของผู้ต้องหานะคะ
เนื่องจากเห็นมาตลอดว่าพ่อกับแม่รักและเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก
นอกจากนี้ผู้ต้องหาเคยบวชเป็นพระด้วยแต่ไม่สำนึกบุญคุณ
อยากให้สารลงโทษประหารชีวิตอย่างเดียว

ส่วนบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนพ่อกับแม่เนี่ยบรรยากาศเศร้าสลดนะคะ
มีญาติพี่น้องและชาวบ้านมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ